เดินไปร่วมการแสดงออกในครั้งนี้ครับ
เพราะว่าเราเห็นความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น

เราอยู่ในสังคมด้วยกัน
เราต้องทำอะไรตอบแทนสังคม
สำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยมาริยา
ให้ความสำคัญหรือว่าเห็นความหวังอะไรในตัวเขาบ้างในปัจจุบัน

เด็กสมัยนี้มีพลังมาก

ที่เขาออกมาพูดออกมาเรียกร้อง
เขาออกมาพูดและเรียกร้องแบบมีเหตุผล

มันทำให้มาเรียเองอะรู้สึกมีพลัง

ว่าแบบใช่สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง
เราก็ต้องบอกว่ามันไม่ถูกต้อง อืม

ทุกคนที่กล้า
ที่จะแสดงความคิดเห็นของเขาอะแบบ
ขอบคุณที่ให้พลังให้กับมาเรียด้วย ค่ะ

สิ่งดีๆเกิดขึ้นในสังคมของเรา

ทุกคนอยากจะเห็นประเทศที่ดีแหละ

ในในความแตกต่าง

การที่เราต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่าง

ดีมาก ไม่เอาไปที่นั่นแล้ว อืม

อยู่ด้วยกันมีความรักไม่มีเอิ่ม
ตอนเมียไปนะคะไม่มีคำพูดที่หยาบคาย
แล้วทุกอย่างเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าใช่

อืมอืม คือ

อืม แล้วมี
มีช่องทางที่เราสามารถเดินต่อไปได้
ตอนนี้เราแค่รออีกฝั่งหนึ่งให้มาพูดคุยให้ชัดเจนว่า
และ solution นั้นจะทำยั

อยากแค่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงนิดนึง ในในด้านของไม่อยากมีฝ่ายไหนที่ถูกกดที่ถูกบีบ อืม อ่า
ครับ อืม ครับ อืม เด็กนักเรียน ทั่วประเทศของเรา กำลังออกมาเรียกร้องอะ ทำไมไม่มีผู้ใหญ่สักคนออกมาแบบฟังแบบจริงจังและและตอบอะ อ่า
เหมือนตอนเมียเขียนออกไปใน story ของเมียใช่ไหมคะ ค่ะ

ทำไมเขาไม่ไปตอบทุกคนที่กำลังถามเรื่องนี้

อยากให้มีความเปิดเผย ในทุกเรื่อง
สำหรับคนรุ่นใหม่ในการเคลื่อนไหวครั้งเนี้ย

ต้องต้องพูดคุยละ ว่า ครับ

เขาประท้วงกันตั้งแต่ต้นปีแล้ว

ยังไม่มีการตอบรับจากฝั่งฝั่งตรงข้าม ครับ

เราอยู่ในประเทศด้วยกัน

ที่แบบสำคัญ เราไม่ได้อยู่ ใช่
คนเดียว เราต้องฟังทุกฝ่าย
ค่ะ แล้วหาทางที่จะ
สามารถเดินหน้าไปด้วยกัน ให้
ได้ เพราะเราอยู่ร่วมกันอะ มัน

เราไม่หาทางที่จะทำให้หลาย
ๆ ฝั่งมีความสุขได้